หลายเรื่องราวให้ได้ติดตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของทหารเรือ

ทหารเรือมาแล้ว
นี่แหละครับแล้วก็ยังจะกล้าถามอีกเหรอว่าเพราะไหม
ถามคุณผู้ชมแล้วกันแล้วก็บอกเราด้วยว่าเพราะไม่เพราะนะครับ

แต่ว่าที่จะพาไปเจอกับคุณพี่ทหารเรือเนี่ยเขาบอกว่ามีธรรมเนียม
ในเรื่องของการไหว้ขอพรกันที่ศาลเสด็จเตียกรมหลวงชุมพร
แต่ว่าคราวนี้โอ้โหเขาบอกว่าให้เลขมงคล

เหล่าทหารเรือเขาก็จะมาจัดพิธีบวงสวง
พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงเธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพร
เขตอุดมศักดิ์หรือว่าเสด็จเตียนี่แหละครับ
เพราะว่าพี่ทหารเรือทุกคนเขายกย่องให้ท่านนะครับ
เป็นพระบิดาของทหารเรือไทย
ตอนทำพิธีก็จะมีการจัดชุดบวงสวงชุดใหญ่เลยนะ
มีทั้งของขาวของหวานผลไม้เครื่องดื่มที่ท่านชื่นชอบแบบครบครัน
ในพิธีก็ยังมีการร้องเพลงพระราชนิพลถวายให้เสด็จเตี่ยอีกด้วยนะครับ
หลังจากนั้นแหละครับไฮไลท์ครับ
ก็มีการจุดประทัดถวายเสด็จเตียกรมหลวงชุมพร

อ่าฮะความพิเศษอยู่ตรงนี้นี่แหละครับ

ภายในประทัดพอเฉลยออกมาแล้ว
นี่ก็จะมีคำว่าสมหวังราบรื่น

บอกเลยละกันเพราะว่าเห็นในภาพแล้ว

เขาบอกว่าพี่ทหารเรือเขาตื่นเต้นกันมาก
เขาเชื่อว่าเสด็จเตียมาให้โชค
และแทนที่จะเก็บไว้คนเดียวก็เปล่าประกาศให้ร้อง
ให้ทั่วเลยให้ได้รู้กันไปหมดเลยว่า
เสด็จเตียนั้นให้โชคให้ลาบด้วยเลขอะไร

ก็ถือว่าเป็นการรับโชคกันก่อนนะที่จะไปปฏิบัติภารกิจกัน
แวะไปแถวนั้นก็ไปกันได้นะครับที่สารเสด็จเตียกรมหลวงชุมพร
บนเขาแหลมปู่เจ้าอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีครับ

ผมย้ำนะครับว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วที่สำคัญอยากจะให้ไปสักการะกัน
เพราะว่าช่วงนี้เดินทางกันเยอะ
ใกล้ที่จะถึงสงกรานเนี่ยถ้าเดินทางกันแล้วแล้วผ่านไปแถวนั้น
ก็อยากจะให้แวะเวียนไปกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ